ส่วนเรื่องของทองโบราณต้องนึกถึงที่สุโขทัยนะครับ
เพราะว่ามีช่างทองโบราณในการตีทองที่ลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ
ดังนั้นช่างทองโบราณที่จังหวัดสุโขทัยก็ได้ร่วมใจกันในการจัดทำเข็มกลัดเก้าอัยรา
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
ช่างทองของร้านออนอนงช่างทองอยู่ที่ตำบลท่าชัยอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ก็ต่างขมักเขม่นในการทำเข็มกลัดติดเสื้อจากทองคำแท้
ซึ่งเป็นการออกแบบโดยช่างฝีมือของช่างทองโบราณที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาจากบรรพบุรุษนะครับ
โดยนางออนอนงพิพิษทองอายุ สี่สิบเก้า ปีเจ้าของร้านออนอนงช่างทอง
ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านทำเครื่องประดับทองลายโบราณ
และเป็นผู้ออกแบบเข็มกลัดติดเสื้อชิ้นนี้
กล่าวว่าหลังจากในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคต
ครอบครัวมีความโศกเศร้ามากจึงอยากจะทำเครื่องประดับทองคำ
เปรียบเสมือนมีพระองค์อยู่กับครอบครัวตลอดเวลา
จึงได้นั่งออกแบบจนได้มาเป็นเข็มกลัดติดเสื้อ
ฉลุลวดลายเครือวันไข่ปลาสวยงามรูปเลขเก้าไทย
มีรูปลักษณะคล้ายช้างนั่งชูงวง
ซึ่งหมายถึงคุณพระเสวตอดุลยเดชภาหล
ซึ่งเป็นพระยาช้างเผือกคู่พระบรมีเชือกแรกประจำรัชกาลที่เก้า
โดยได้ตั้งชื่อเข็มกลัดนี้ว่าเข็มกลัดเก้าไอยารา
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
หลังจากนั้นให้ช่างทองฝีมือดีลองทำชิ้นต้นแบบขึ้นมา
วางโชว์ไว้ที่ร้านปรากฏว่าก็มีประชาชนให้ความสนใจ
แล้วก็สั่งจองเป็นจำนวนมากนะครับ
ล่าสุดได้ย่อส่วนเข็มกลัดเก้าอายารา
ทำเป็นเข็มกลัดติดเน็กไทยขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง
ก็มีลูกค้าผู้ชายสั่งจองเข้ามาเช่นกัน
กลัดทุกชิ้นทางร้านจะทำด้วยฝีมือสกุลช่างสุโขทัย

ซึ่งราคาแต่ละชิ้นก็จะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของทองนั่นเองครับ